บันเทิงกับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของว่าที่คุณพ่อสุดแซ่บ
เพราะไม่ว่าเธอจะท้องแก่ขนาดไหนแต่เรื่องของแฟชั่นนั้นเธอยังคงจัดหนักจัดเต็ม
โดยเฉพาะรองเท้าส้นสูงที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
เป็นว่าที่คุณแม่ที่แซ่บที่สุดในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
สำหรับดาราสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่เจ้าตัวประกาศชัดเจนว่ายังไงก็จะขอจิกรองเท้าส้นสูง
รวมถึงแต่งตัวจัดแน่นจัดเต็มออกงานจนถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่รักแฟชั่นเอามาก
ด้านสามีสุดที่เลิฟอย่างบี้ทัศภาคถึงขั้นต้องยอมหลีกทางให้กับเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของภรรยากันเลย
แต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่ห่างค่ะ
ก่อนจะเผยว่าช่วงนี้นะคะเจ้าตัวมีคิวถ่ายละครเช้าถึงดึกเกือบทุกวัน
แต่ก็ไม่ลืมทำหน้าที่สามีที่ดีด้วยการส่งภรรยาเข้านอนช่วงเวลาสี่ทุ่มของทุกวัน
ซึ่งสาวกุ๊บกิ๊บก็แอบทวงเล็กน้อยด้วยการบ่นคิดถึงสามีในวันที่ลืมทำตามสัญญาค่ะ
แซ่บอยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วครับเขาจะแต่งยังไงผมว่าตามใจเขาน่ารักเขาเขารู้แหละเขาไม่แต่งให้ตัวเองน่าเกลียดถูกไหมล่ะเขาเป็นคุณแม่ก็ต้องให้เขาระวังอะเขาเป็นคุณแม่เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ต้องอย่าไปห้ามเขาเยอะเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ก็ดูแล
มนะไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารหรือการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เหมือนพ่อเขาอะต้องดูคอยดูแลเขาก็ติดนะเขาก็เป็นคนติดติดผมอยู่เหมือนกันก็น่ารักมาก ช่วงเวลาที่กลับดึกนะคะ ต้องส่งคุณแม่เข้านอนยังไง บ้าง ถูก ต้องต้องไล่เขาแบบไปนอนอย่ารอ ฮะ ก็ไม่ยอม แต่ส่วนมากผมจะทำงานได้เช้าแล้วดึกเลยจะไม่ค่อยเจอเขาเจออีกทีก็คือกลับบ้านนอนก็คือผมจะสี่ทุ่มก็จะบอกเขาไปนอนยอมไหม เขายอม